เช้าแบบนี้เติมของหวานกันหน่อยไหมฮะ

ใช่ค่ะ จะ ได้รู้สึกสดชื่นกันในตอนเช้าๆนะคะครับ
หรือว่าจะทานคู่กับโอวัลตินสำหรับเด็กๆ

ยังไม่รู้ เพราะว่ายังไม่บอกนะคะ
ที่ขนมที่บอกนี่ก็คือขนมถังแตก
ถังแตกไม่ใช่ธรรมดาถังแตกโตเกียว

โตเกียวดิฟต์มาเลยนะคะที่จังหวัดยะลานะคะ
เขาบอกว่าอร่อยถึงขั้นที่ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานี่
ต้องมาต่อคิวซื้อกันเลยค่ะ ครับ
ท่านนี้นะคะ คือนายดลเดชพัฒนรัฐค่ะ
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะ
เพื่อที่จะพิสูจน์ความอร่อยของถังแตกโตเกียว
ร้านของคุณอำพรสุขปัง

ก่อนจะการันตีว่าอร่อยจริงเนื้อนุ่มไม่ผิดหวัง
ก็คุณดูคนมาต่อคิวเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะบางคนนี่ยอมรอนานนับชั่วโมง

เพื่อที่จะซื้อถังแตกติดไม้ติดมือกลับบ้านไปทาน
ไส้สังขยาไส้ใบเตยไส้มะพร้าว
น่ากินจริงแล้วก็แถวยาวแบบนี้นะฮะ

เมื่อกี้ผมผมมาเยี่ยมนะครับ
เขาก็จะให้ผม ซื้อก่อน

เขาต่อคิวมาเนี่ยเขารอกันถึง หนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ผมจะไป รัดคิวไม่ได้
ก็เลยต้องมาต่อคิวเนี่ยครับยาวยาวมากเลย
เพื่อจะรอซื้อขนมแตก
ต้องรอคิวเหมือนคนอื่น
ท่านดีนะต่อคิวเหมือนคนอื่นเขา
ใช่ค่ะถ้าอร่อยจริงย่อมต่อเลยนะคะ ใช่ครับ
คุณอำพรสุขปางเจ้าของร้านค่ะ
โดยจะขายเฉพาะในงานสมโพธิหลักเมือง
และก็งานกาชาติของจังหวัดเท่านั้น
เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนร้านนี้
อดใจรอสองงานสองครั้งเท่านั้นนะคะในหนึ่งปีนะคะ
ขายดีเป็นประจำประจำทุกปีค่ะ
เพราะว่าเป็นสูตรที่ทำขึ้นเองรสชาติอร่อยแป้งนุ่ม
มีเลือกสามไส้มะพร้าวถั่วสังขยาแล้วแต่ความชอบค่ะ
หรือว่าใครบางคนนี่สองฝั่งสองไส้พร้อมกันในอันเดียวก็ได้นะคะ
ขายราคาแผ่นละห้าสิบบาททำให้มีรายได้วันละไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาท
เดี๋ยว สามหมื่น บาทนี้ต่อวันนะ ต่อวันค่ะ ต่อวันนะคะ
ลูกค้าที่ซื้อไปทานต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อยจังถูกใจจริง เออจ

เป็นขนมไทยโบราณชนิดหนึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะฮะ
แล้วก็คำว่าถังแตกเขามีความหมายก็คือทำไมรู้ไหมคุณ
คือมีความหมายเปรียบเปลยกับคนที่หมดเงินนั่นแหละ
ไม่มีเงินแล้วก็สามารถเอาเงินที่มีอยู่นิดหน่อย
ไปซื้อขนมที่ทำด้วยแป้งทำเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้นะฮะ
ห่อใส่มะพร้าวขูดฝอยเขาบอกสมัยก่อนนะ
ใส่มะพร้าวเยอะเอาแป้งใหญ่จะได้อิ่ม
แล้วก็โรยน้ำตาลโรยงานิดนึงแล้วก็มีราคาถูก
ชิ้นหนึ่งก็อิ่มท้องแล้วเขาเลยบอกว่า
โอ้คนถังแตกก็สามารถที่ซื้อกินขนมแบบนี้ได้
ดังนั้นจึงเป็นที่มาขนมถังแตกเห็นไหมเวลาทำชิ้นจะใหญ่

มะพร้าวเยอะน้ำตาลยิ่งอร่อย

ปี ไม่ใช่หนึ่งปีสองครั้ง
ครับ ที่ทำ เท่านั้น นะ เท่านั้น ร้านนี้ ที่จังหวัด ยะลา
คุณทำเลยได้วันละสามหมื่น
แต่ดูรสชาติต้องไปแข่งกับพี่เขาหน่อยนะ
ไม่รู้สูตรด้วยสิไม่รู้จะแข่งพี่เขาได้หรือเปล่านะคะ